มาแก้บนด้วยการบวชเลยครับ

ส่วนฝ่ายผู้หญิงชื่อนางสาวนันทิชาสอนบุญช่วย
อายุสามสิบเก้าปีทั้งคู่

พูดง่ายโกนหัวเลยโกนผมเลย
เพื่อจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กุมารปิ่นเพชร

น้องใบตองเคยได้ยินเชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยได้ยิน
แต่ถ้าไม่เคยได้ยินลองไปกันดูกุมารปิ่นเพชร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดน้ำดิบหรือวัดเชตะวนาราม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร อืม
เขาบอกว่าถูกรางวัลสมใจเพราะว่ากุมารที่นี่ใจดี
ให้โชคให้ลาบให้สิ่งที่ใครต่อใครปรารถนา

เอาเขาบอกว่าคนดวงดีที่ถูกรางวัลจากการมากราบไหว้กุมารปิ่นเพชรก็มีเยอะนะ
ส่วนใหญ่ก็มาแก้บนกันแทบทุกงวดแหละครับ

อย่างแก๊งนี้กวนนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน

เหล่าบรรดาลูกศิษย์เล่าให้ฟังว่ากุมารปิ่นเพชรเนี่ย

ว่าเป็นเด็กเก่งเมืองกำแพง
ยังมีคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันเยอะ
นี่ก็อีกหนึ่งแก๊งหนึ่งกวนหนึ่งที่มากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
หลายคนอาจจะมาแค่นุ่งขาวห่มขาว
เพื่อปฏิบัติปฏิบัติธรรม
ถือศีลแปดประมาณนั้นแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กุมารเนาะค่ะ
แต่ที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี่คือบวชเลยนะ
บวชชีบวชพระกันเลยทีเดียวนะ
ต้องนึกตามต่อถูกขนาดไหน
นั่นสิเขาไม่ได้บอกเลยนะเนี่ย เขาไม่ได้บอก อืม
แล้วคุณบนไหมตอนที่จะถูกรางวัล
อันนี้ผมพูดตรงนะผมไม่ได้บนไม่ได้อะไรนะ
ซื้อมาแบบว่า ใช่ ล่างอะไร ไม่ได้บนนี่แปลว่าล่าง ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
อย่าพูดอย่างนี้สิ คนนี้ค่ะ ค่ะคนนี้คนนี้
จากเป็นว่าจะได้นะเสียหมดเลยนะ
ก็แล้วกันจะได้สบายใจนะคะ